จากบทฉีหรือว่าอาฉีในละครเลือดข้นคนจางนี่แหละค่ะ
พระเอกน้องใหม่ไอซ์พารีสนั่นเองค่ะ
รวมไปถึงทรงผมของเขาที่เป็นเอกลักษณ์ปัดเป๋นี่แหละค่ะ
โอ้โหแล้วในเรื่องเนี่ยเขาดูแบบเซอร์ด้วยนะคะ
สาวชอบโดนใจกันเยอะเลย
แต่ใครจะรู้บ้างว่าบทดราม่าที่เขาได้รับเล่นในละครนี้นะคะ
มันมาจากชีวิตจริงของไอซ์ด้วยเหมือนกัน
เพราะคุณแม่ของไอซ์เนี่ยก็ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนั่นเองค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนอยากจะรู้ว่า
หัวใจตอนนี้ของไอซ์เนี่ยว่างหรือว่ามีใครข้างอยู่หรือเปล่า

พี่ยงก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าจะเขียนให้มันแบบค่อนข้างคล้ายตัวตนของเรา
เพราะว่าพี่ยงไม่อยากให้เราเหมือนฉีกตัวละครออกไปมาก
เดี๋ยวมันจะแบบมันเป็นเรื่องแรกแล้วมันอาจจะท้าทายเกินไปอะไรอย่างนี้ครับ
เขาก็เลยเหมือนมีการแบบมาคุยกับเราก่อน
ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่รู้สึกว่าเป็นช่วงที่หนักที่สุดในชีวิตที่ตัวเองเคยเจอมาอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าพอมันผ่านมาได้มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบเป็นคนที่แข็งแรงขึ้น

ตอนนี้ยังโสดอยู่ครับผมยังว่างอยู่
ด้วยความที่มันยังช่วงนี้ช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะอะไรอย่างนี้ครับ

แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมชอบผู้หญิงที่

มีความแบบมีความแบบเรียกว่าอะไรอะ เป็นตัวเอง เออ

จริงแล้วเนี่ยความกล้าความบ้าเนี่ย